อุบลราชธานีมีเรื่องน่าสลดใจเกิดขึ้น

แล้วทีนี้แม่กับลูกชาย

พ่อนะซึ่งเป็นสามีด้วย
นะครับก็พยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยเมียกับลูก สุดท้าย
ช่วยไม่ทันจริงเพราะว่าอยู่บนชั้นสองนะฮะช่วยไม่ทันฝ่ากองเพลิงเข้าไปไม่ไหวจริง

กระโดดหนีออกมาเนี่ยตกลงมาที่คอกเลี้ยงวัวข้างบ้านบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ล่าสุด เสียชีวิตแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกสามศพ
นี่เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหมู่สิบเจ็ดตำบลโพไซอำเภอโพไซ ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้มีคลิปที่มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้พอดีนะฮะ
ที่เพลิงกำลังไหม้แล้วก็นี่ฮะ
ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันสกัดเพลิงนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยลมหนาวมันมาแล้วอะฮะ
ช่วยสองชีวิตที่อยู่ในบ้านไม่ทันนะครับก็คือแม่กับลูกชาย
คือกู้ภัยที่เข้าไปบอกว่าอยู่ในสภาพกอดกันเสียชีวิตทั้งแม่ลูกนะฮะ

คุณแม่คือนางสมแปลงคำตาอายุสามสิบส่วนลูกชายคือเด็กชายสิทธิชัย

ในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คือนายประเวทนะอายุสามสิบเก้าเป็นสามีของนางสมแปลงเป็นพ่อของน้องสิทธิชัย
คือตอนที่ไฟไหม้บ้านตอนนั้นนายประเวทอยู่ด้านนอกอยู่นอกบ้าน
เห็นไฟไหม้บ้านแล้วก็พยายามวิ่งฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปในบ้าน
เพราะรู้ว่าลูกกับเมียเนี่ยอยู่บนชั้นสองวิ่งขึ้นบันไดไปจะไปเอาลูกกับเมียออกมาจากบ้านให้ได้
สุดท้ายขึ้นไปไม่ถึงตัวเองก็ถูกไฟลวกทั้งตัว
คือชาวบ้านบอกว่าเห็นนายประเวทเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้านที่ไฟไหม้เนี่ยหายเข้าไปพักใหญ่
ด้านนอกชาวบ้านก็พยายามช่วยกันหาน้ำหาอะไรมาฉีดดับไฟ
แต่ไฟมันโหมแรงมากเอาไม่อยู่ สักพักนึงเนี่ยเห็นนายประเวศกระโดดออกมาจากหน้าต่างบ้านชั้นสองนะฮะ ค่ะ
คงจะแบบอยู่ไม่ไหวแล้วฮะกระโดดออกมาจากหน้าต่างบ้านชั้นสองตอนนั้นที่จะไปช่วยลูกกับเมีย
ตกมาที่คอกเลี้ยงวัวข้างบ้าน สภาพถูกไฟไหม้ทั้งตัวแขนขาหักหมดเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเช้าวันนี้เสียชีวิตนะฮะเป็นข่าวเศร้านะครับทำให้เสียชีวิตทั้งพ่อแม่ลูกเลยนะครับครอบครัวนี้
อีกสองคัน ข้าวเปลือกอีกสองตัน รวมมูลค่าแล้วก็น่าจะล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้ญาติญาติ
ไปติดต่อขอรับศพ พ่อแม่ลูกนี่ฮะสามชีวิตนะครับ ที่เสียชีวิต
จากเหตุเพลิงไหม้เมื่อวานนี้
แล้วก็นำศพมาตั้งอยู่ด้วยกันนะฮะ
คือ ญาติญาติเนี่ยบอกว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนเศร้าสลดกันมาก
ตัวของนายประเวทเนี่ยเห็นลูกกับเมียติดอยู่ในบ้านตอนไฟไหม้

ทนความร้อนของเปลวเพลิงไม่ไหวกระโดดออกมา

จากชั้นสองลงมาตรงคอกวัวข้างบ้านเนี่ยสูงประมาณสี่เมตรได้
วันนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดอุบลรัช
ธานีครับผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐนะครับ
ท่านก็มอบหมายให้ทางในอำเภอแล้วก็เหล่ากาชาติ

สามศพนี้ที่วัดสว่างวนารามด้วยนะครับ
คือทางญาติญาติบอกว่าจะสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืนนะฮะ
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ